คุณผู้ชมครับมาดูอีกเหตุหนึ่ง ตำรวจปทุมธานีรวบห้าโจ ได้ค่ะ
ตระเวนลักทรัพย์และก่อเหตุทุบกระจกร้านเซเว่น
ผู้ต้องหาก็คือนายสิทธิชัยจุมพลอายุสิบเก้าปี
พร้อมพวกที่เป็นเยาวชนอีกสี่คนก็อายุแค่ระหว่าง สิบสามถึงสิบหก ปีเท่านั้นเอง
รวบตัวได้พร้อมของกลางรถจักรยานยนต์
โทรศัพท์มือถือ สาม เครื่อง เงินสดอีก สี่หมื่นหกพัน บาท
หนึ่งในผู้เสียหายเข้าแจ้งความก็คือนางดอกไม้สุวรรณนะครับ
บอกว่าถูกแก๊งวัยรุ่นเนี่ยแก๊งเด็กเนี่ย
ขโมยรถจักรยานยนต์บริเวณริมถนนหน้าตึกพัตราลักษณ์
ซอยหมู่บ้านพัฒนาหนึ่งตลาดสี่มุมเมือง
ตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
และตำรวจสพคูคศก็เร่งสืบสวนหาตัวผู้ก่อเหตุ
รวบตัวนายสิทธิชัยวัยสิบเก้าปีได้
แล้วก็มีการสอบสวนขยายผลตามรวบเพื่อนร่วมแก๊งวัยโจ

ทั้งหมดรับสาภาพนะครับว่ายังได้ร่วมกัน
ลักรถจักรยานยนต์อีกสองคัน
บริเวณหน้าร้านสติ๊กเกอร์ตลาดนานาเจริญตำบลคูคศ
แล้วก็ที่บริเวณหน้าหอพักภายในตลาดสี่มุมเมืองด้วยเองด้วยตลาดสี่มุมเมืองด้วยนะครับ

ก่อเหตุคุณทุบกระจกร้านสะดวกซื้อเซเว่น
ภายในปั๊มน้ำมันปอตทบริมถนนลำลูกกา
แล้วก็เข้าไปขโมยทรัพย์สินภายในร้านจำนวนกว่า สี่หมื่น บาท นะฮะ
ไปทุบยังไงไปได้เงินสี่หมื่นบาทได้ยังไง
เพราะว่าเซเว่นเขาก็เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหม

ตำรวจก็ต้องนำตัวผู้ต้องหาเด็กกลุ่มนี้
ทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
ก่อนจะส่งตัวพร้อมของกลางที่ยึดได้ดำเนินคดีในข้อหา
ร่วมกันลักทรัพย์ของผู้อื่นในเวลากลางคืน
โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิด

หรือเพื่อให้พ้นจากการจับกลุ่ม